กิจการ

ลูกชายอยู่ที่เกาะเต่าเป็นจุดสุดท้ายเท่านั้นเอง
จากการโพสต์ครั้งนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
มีผู้เข้ามาแจ้งเบาะแสจำนวนมากนะครับ

ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสุราธานี

และติดตามตัวนักท่องเที่ยวรายนี้ที่เกาะเต่าเอ่ย

แต่ก็ยังไม่มีรายงานการพบตัว
นายเดนิสวีลาดนักท่องเที่ยวคนนี้นะครับ

เมื่อวานนี้ สิบเอ็ดนาฬิกา

พบตัวนายเดนิสวีหลาด

สัญชาติเนเทอร์แลนด์ที่พัทยาจังหวัดชนบุรีคุณ

แต่จริงแล้วไปพบตัวเขาที่พัทยานะครับ
จากการตรวจสอบเพราะว่านักท่องเที่ยวอยู่ในสภาพปกติครับ

พร้อมประสานสถานทูตเนเทอร์แลนด์ประจำประเทศไทย
เพื่อแจ้งให้กับทางญาติได้ทราบต่อไปนะครับ
ขณะที่นางสาววราพรจันทไทย
แจ้งว่าเป็นเพื่อนกับนายเดนิสวีลาด

บอกว่าตลอดเวลาที่นายเดนนิสท่องเที่ยวอยู่ในพัทยา

ทั้งนี้นักท่องเที่ยวหนุ่มรายนี้ได้ติดต่อกับทางบ้านและสถานทูต

เพื่อแจ้งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว
โดยแจ้งกับพ่อว่ายังไงรู้ไหมคุณ

ตัวเขาเองเปลี่ยนโปรแกรมการท่องเที่ยวกระทันหัน
โดยเปลี่ยนโปรแกรมการท่องเที่ยวจากเกาะเต่า
ก็ไปเที่ยวที่เชียงใหม่
แล้วก็มาท่องเที่ยวที่เมืองพัทยา
แต่ไม่ได้รายงานให้ทางครอบครัวได้ทราบ

ทีนี้พ่อก็ติดต่อเขาไม่ได้เหมือนกัน
ก็เลยลงประกาศหาในโลกโซเชียลนะครับ
ก็ตอนนี้เขาก็ขอโทษเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำให้เกิดความเป็นห่วง
ขอโทษพ่อเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นนะครับก็ได้พานายวิลาดเนี่ย

แล้วก็รอเดินทางกลับประเทศเนเทอร์แลนด์ต่อไป

พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพามรักษาราชการแทน
ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ได้โพสต์ เรื่องหนึ่งนะครับ ย้ายฟ้าผ่า สารวัตรตมชลบุรีสองนาย รองสารวัตรหนึ่งนาย ไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ตัวเอง ไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองได้อย่างไร เปรียบเทียบกับการทำงานสารวัตรท่องเที่ยว ความกระตือรือร้นคนละชั้นตมชลบุรีไม่ใส่ใจปัญหานักท่องเที่ยนี่ ค่ะ ว ไม่มาตรวจสอบใดๆ ต้องให้ผู้บัญชาการ
รไปตาม จากนี้ไปตำรวจตมต้องทำงานควบคู่กับตำรวจท่องเที่ยว วัดมาตรฐานให้อยู่ในระดับความกระตือรือร้น ค่ะ

ไม่เอาเปรียบกันและกัน

โอ้โหบิ๊กโจ๊กของเรานะฮะ ใช่ค่ะ

ประเดิมงานแรกก็ตั้งแต่ที่ของตม.
ดอนเมืองทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวชาวจีนนะ
แล้วก็ไล่เลี่ยงมาถึงการทำงานของตม.

แล้วก็มาถึงตมชมบุรีก็ต้องจัดการนะนะ

ในกรณีดังกล่าวมีพ่อชาวเนเทอร์แลนด์เนี่ย

ขณะเดินทางมาเที่ยวเกาะเต่าสุราธานี
จึงได้สั่งการให้สารวัตรตมสารวัตรท่องเที่ยว
ร่วมกันตรวจสอบว่านักท่องเที่ยวคนดังกล่าวอยู่ที่ไหน
กระทั่งสารวัตรท่องเที่ยวได้ตรวจสอบพบตัวนักท่องเที่ยวเนเธอร์แลนด์
ขณะที่สารวัตรตมพัทยาที่เข้าเวรอยู่นั้น

แต่กลับโยนภาระให้ตำรวจท้องที่และตำรวจท่องเที่ยว
ดังนั้นแหละก็เลยต้องมีคำสั่งย้าย
พันธ์ตำรวจโทสัมพันธ์บุตรโพสารวัตรตมชมบุรี
รวมถึงร้อยตำรวจเอกธนดิตเถื่อนชำนาญรองสารวัตรตมชนบุรี
ให้มาปรับทัศนคติและเรียนรู้งานใหม่ครับ